แต่พระสองรูปต่อยกันจนอีกรูปหนึ่งตาย

คือเป็นพระรูปหนึ่งเนี่ยคือร่างกายหนุ่มกำยำ

ฝ่ายที่หนุ่มกว่าเนี่ยเอาปิ่นโตมาฟาดก่อน
พอฟาดเสร็จปุ๊บพระที่ท่านอายุเยอะกว่าเนี่ย
ล้มล้มเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายไปกระทืบ

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตอภัยธาน

สุดท้ายแล้วตำรวจโรงพักคลองลานต้องไปตรวจสอบนะคะ พระที่ได้รับบาดเจ็บแบบสาหัสเลยเนี่ย
ชื่อว่าพระกุมาศอาบสุวรรณท่านอายุหกสิบสี่ปีตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยสภาพคือ
แน่นิ่งแล้วอะ อยู่บริเวณสาราการประเรียนนะคะ ครับ
เลือดไหลออกจากศีรษะแล้วก็ใบหน้าเต็มไปหมดเลยกู้ชีพต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสาหัสมากเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนพระผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นพระวัดเดียวกันนะชื่อว่าพระอเนกอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยหนีออกไปจากวัดทันควันเลยนะคะ
ทีนี้ต้องถามใครอะถามพยานแวดล้อมให้ข้อมูลบอกว่า อ๋อนี่มารู้ สาเหตุแล้ว รูป แล้ว แล้ว เอ่อ
พระสองรูปนี้มักจะทะเลาะกันเป็นประจำเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
พูดจาเสียดสีกันเป็นประจำก่อนเกิดเหตุพระที่มรณภาพอะค่ะ
กลับมาจากทำงานเหนื่อยก็เลยพักที่สาลา
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็เข้ามาลักษณะคือหยอกล้อพี่เบิร์ต
หยอกล้อแต่ดูเหมือนแบบเกินไปหน่อยไหมคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยทำให้พระที่ท่านมรณภาพที่มีอายุมากกว่าเนี่ย
ไม่พอใจเกิดปากเสียงกันขึ้นพระอเนกผู้ก่อเหตุค่ะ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

ต้องกินยาระงับประสาทเช่นเดียวกัน
ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า